คะจากกรณีที่คุณป้าไปทุบรถที่มาจอดขวางหน้าบ้าน
ซึ่งก็เป็นชนวนที่เผยให้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงอยู่เบื้องหลัง
ก็คือกรณีเรื่องของตลาดที่ไม่ถูกกฎหมาย
ผู้ว่ากรทมก็ลงพื้นที่เองแข็งขันมีการฟัน
เลยบอกว่าเจ็ดวันนี้ต้องปิดต้องปิดตลาดชั่วคราววันนี้ไม่มีตลาดเปิดแล้ว
แต่ถามก่อนว่าแล้วการแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนแบบนี้

หรือจะสามารถแก้ปัญหาตลาดผิดกฎหมายแบบนี้ได้ในระยะยาวจริง
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขวานด้ามเดียวจริงครับ
ทำให้ผู้ว่านั่งไม่ติดที่

เมื่อวานนี้ผู้ว่าลงพื้นที่เองเลยครับ
แล้วก็กลายมาเป็นหัวข่าวใหญ่
หนังสือพิมพ์วันนี้เกือบทุกฉบับเรื่องนี้ครับ
อัศวินลุยเองบ้านป้าทุบรถ
นี่ของมติชน ถัดมาเหมือนกัน อัศวินลุยเองสั่งปิดสามตลาด
นี่ของไทยรัฐ อีกฉบับหนึ่งคลี่ปมป้าทุบรถ จอปิดทั้งห้าตลาด
ขอไปสรุปเนื้อข่าวนิดหนึ่งว่าเมื่อวานนี้ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
พร้อมคณะผู้บริหารพร้อมผู้อำนวยการเขตพร้อมด้วยผู้กำกับสนประเวศ
เขาเรียกกันว่าคุณป้าแต่ว่าผมเรียกไม่ได้หรอกเขาอายุน้อยกว่าผมอีก
ไปถึงก็ไปกดออด แต่ว่าไม่มีใครอยู่
นักข่าวก็ไปลุมล้อมกันเต็มไปหมด
อ้าวพลตำรวจอัศวินขวัญเมืองท่านก็
ใช้โทรศัพท์ติดต่อเลยครับ

เปิดสปีกโฟนให้นักข่าวได้ยินด้วย

และยืนยันว่าจะดูแลบรรเทาทุกข์เยียวยา
ด้วยอำนาจหน้าที่กรอบกฎหมาย
โดยจะขจัดปัดเป่าให้เร็วที่สุด
นี่เห็นไหมฮะนักข่าวไปกันเยอะแยะ

คุณบุญศรีก็ยังยืนยันอยากให้กอทม.
ลื้อถอนตลาดรอบบ้านทั้งหมดโดยเร็วที่สุด

ไม่ควรให้มีการตั้งตลาดขึ้นอีก
เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัย

ก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงทั้งห้าตลาด

ให้แสดงความจำนงว่า
คุณจะเปิดตลาดค้าขายต่อไหม

คุณต้องปรับปรุงพื้นที่ให้ถูกต้อง

จะต้องได้ข้อสรุปว่า
จะปิดตลาดหรือดำเนินการต่อ

ขออนุญาตก่อสร้างอาคาร
แต่ไม่ได้รับขออนุญาต

สองตลาดนี้ขออนุญาต
ก่อสร้างอาคารเชิงพาณิชย์
แต่ไม่ได้ขอการ

นี่เอาทีนี้อีกตลาดหนึ่ง
ตลาดรุ่งวานิสกับตลาดร่มเหลืองเนี่ย
ไอ้สองตลาดเนี่ย

คือเถื่อนแท้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ

ต่อผู้ค้าก็เลยให้

ข้าราชการเนี่ยทำไมปล่อยประละเลย
เขาทำผิดทำไมเปิดให้เปิดกันอยู่ได้
มีสวยมีอะไรอย่างที่เขาแคลงใจกันหรือเปล่า

ให้อิเล็กเคคากันอย่างนั้นได้ยังไง

ท่านก็แก้ปัญหาแบบการเมืองจริงครับ

ว่าท่านจะลงสมัครผู้ว่ากอทมด้วยนี่ครับ

ภายในเจ็ดวันจัดการจบเรื่องเนี่ย

ภายในเจ็ดวันต้องได้ข้อสรุป

หรือดำเนินการอย่างไรต่อไป
ไม่ใช่เจ็ดวันแล้วปิดตลาดนะ
หัวข่าวเนี่ยเขาพาดหัวให้มันดู

แต่ว่าก็ยังดีครับ

รีบไปดูด้วยตัวเองเลย
นักข่าวก็ตามไปเต็มไปหมด

มันมีปัญหาในทางปฏิบัติ
มีความสุจริตใจแต่เป็นปัญหาในทางปฏิบัติ

หรือสองเป็นปัญหาที่ตัวบุคคล

เพราะว่าคนทำตลาดลักษณะอย่างนี้

ตามริมฟุตบาทเขาก็เขาก็ให้เทศกิจ
เทศกิจก็รวมกันแล้วส่งต่อขาใหญ่
ขาใหญ่ใครสักคนรวมกันแล้วก็ไปส่งต่อ

จะเป็นผู้บริหารเขตหรืออะไรก็ว่ากันไปเถอะ
เรื่องนี้รู้กันมานานแล้วแต่ตลาด

ถ้าเขาไม่ได้ทำถูกต้องตามกฎหมาย

เรื่องปัญหาตรวจสอบ สุจริตหรือไม่สุจริตรับสวยเขาหรือเปล่าโอ้ยนี่สอบยาก

เขามีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเขาไม่พูด

อันนี้ก็ถือว่าเป็นการก้าวย่างในการตรวจสอบ

นี่ผู้ว่าอัศวินเมื่อวานบอกว่า

ตลาดสามร้อยกว่าแห่ง
เอออันนี้เป็นผลพลอยได้

ตลาดที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

ใบอนุญาตเปิดเป็นตลาดต้องมีเงื่อนไขเยอะ

มาดูแลเรื่องสุขอนามัย

เราก็เห็นข่าวอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
มีทั้งหนูมีทั้งอะไร
ยั่วเยี่ยวไปหมดบนแผงค้า

ปล่อยให้หมาขี้เลื้อนไปนอนอยู่บนเขียงอย่างนี้

เอ้าแล้วพอรุ่งเช้าขึ้นมา

หนูวิ่งไปวิ่งมา

ปูพรมให้ผู้ว่า
ให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตตรวจตลาดใหม่
มีตั้งแต่ไม่ถูกต้องไม่ได้ขออนุญาต
ถูกต้องขออนุญาตแต่ปล่อยให้สกปรก
ปล่อยให้หนูมีหนูปล่อยให้มีหมาขี้เลื้อนขึ้นไปนอนบนเขียงหมูเขียงเนื้อ
อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ
เขาถึงบ่นไงเวลานี้คนหนีไปตลาดติดแอร์หมดซุปเปอร์มาร์เก็ต
มันเพราะอะไรล่ะก็เพราะเขาเขาหนีความสกปรกไง
แต่วิถีชีวิตคนไทยก็ยังอยากจ่ายกับข้าวตลาดสด
เพราะว่ามันมีเสน่ห์ไปจ่ายกับข้าวตลาดสด
ซื้อนั่นนิดซื้อนี่หน่อยรู้จักกับแม่ค้าอะไรต่ออะไร
แต่ว่าจะต้องดูเรื่องความสะอาด
ฉะนั้นจากนี้ไปก็ต้องดูว่าคำสั่งให้ตรวจตรา ตลาดทั้งสามร้อยแห่ง
ผลจะออกมาเป็นยังไงเอออันนี้ก็คอยดูนะ ถัดมา ปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง
ไหนก็พูดเรื่องนี้แล้ว ผู้ว่าช่วยเอาใจใส่หน่อยเถอะ
เดี๋ยวนี้คนทำที่ดินจัดสรร ทำที่ดินจัดสรรแล้วเนี่ย
ไม่ยอมยกที่ ถนน ให้เป็นของกอทม.
แล้วตัวเองก็ไม่ได้ดูดำดูแดง ใครเคยไป ช่องเก้าอสมทไหมครับ
เข้าไปถนนหน้าช่องเก้าอสมท จนกว่าจะถึงอสมทซ้ายมือ
เป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ เลยเข้าไปนิดหน่อย
ทั้งตรงกลางฟุตบาททั้งข้างฟุตบาท
พ่อค้าแม่ค้าเอาเต็นต์มาวางขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารขายเสื้อผ้า
ขายรองเท้ามือสองขายอะไรต่ออะไรเคละคะไปหมด
เขาเว้นช่องให้รถพอวิ่งได้ต้องขออนุญาตเขานะ
ค่อยไปค่อยขอไปไม่งั้นแล้วเขาไม่หลีกให้
ทั้งขาไปขากลับ วันดีคืนดีฝนตกน้ำท่วม
ไม่มีใครมาดูดซ่วมหรอกไม่มีใครมาดูดน้ำให้
ก็อิเละเขขากันอย่างนั้นอสมทเวลาแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมทีนึง
เขาต้องบอกโน่นให้พาอ้อมไปเข้าทางด้านหลัง
ข้างหน้าเข้าไม่ได้อายเขา เพราะว่ามันอิเล็กเคขามาก
ได้ความว่า ถนนเส้นนั้นเนี่ยเป็นของการจัดสรรที่ดินจัดสรร
ของอะไรล่ะหมู่บ้านทวีมิตร หมู่บ้านทวีมิตรก็ไม่ใช่ทำไม่ใช่เล็กๆนะฮะ
เจ้าของเนี่ยชื่อหมอบุญวนาศิลป์เอ่ยชื่อใครก็รู้จัก
ตอนนี้ญาติพี่น้องของหมอบุญก็เก็บผลประโยชน์อยู่เก็บ เก็บค่าเช่าอยู่
แต่ว่าทำไมมาเอาพื้นที่บนถนนให้เขาเช่า
กอทมก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่ยกที่ให้

เออประเทศเราเนี่ยมันควรจะมีกฎหมายอะไรไหมในกรณีที่เขาไม่ยกพื้นที่ให้
แล้วก่อให้เกิดปัญหากับสังคมก่อให้เกิดปัญหากับส่วนรวม
มันจะมีเทศมัญญัติมีกฎหมายมีประกาศอะไรไหมครับ
ว่าในกรณีอย่างนี้ คุณต้องยกพื้นที่ให้กอทม.
ไม่งั้นมันก็กลายเป็นสลำกลางเมือง

ฝากท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองอีกเรื่องหนึ่งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
คือถ้าไปแล้วก็ต้องไปให้สุดนะคะเพราะว่านอกจากประชาชนจับตามองแล้วเนี่ย
คุณป้าเองแกก็คงไม่ยอม เพราะว่า แกบอกแกสู้มาสิบปีแล้วอะ ใช่ครับ
ถ้าลงมาฝันมินแล้วมันก็ควรจะต้องให้มันได้เรื่องจริงไม่ใช่แค่ระยะสั้นสองสัปดาห์สองเดือนแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม
นั่นแหละนะพอข่าวเงียบทุกอย่างเงียบตาม
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ถามผู้ว่ากรทมเหมือนกันว่าท่านเห็นนามสกุลหรือยัง
เจ้าของตลาดเนี่ยนามสกุลอะไรบ้างเจ้าของที่ดินนามสกุลเป็นใคร

อีกทางหนึ่งเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณป้าด้วย
เพราะว่าก็แม่ค้าก็นะฝั่งตรงข้ามกันก็เครื่องก็เครื่องอยู่
ก็อาจจะมีเครื่องกันอยู่บ้างแต่ว่าต้องทำจริงจังนะคุณผู้ชมนะฮะ